คุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ไปเจอกับหนุ่มคนหนึ่งที่เขามีไอเดียดี
นำวัสดุเหลือใช้มาผลิตเป็นโมเดลหุ่นยนต์
สร้างรายได้นะบอกเลยว่าบางตัวนะเขาขายกันเป็นแสนเลยนะ
มันสวยงามขนาดไหนแล้วมันเหมือนจริงด้วยนะ
พรีเดเตอร์ สร้างมาจากเศษเหล็กฮะ นี่ สุดยอดอะ
เห็นไอ้ตัวพันนี้แล้วก็ใช้วัสดุที่เป็นวัสดุเหลือใช้เนี่ยนะ
สามารถสร้างราคาที่ดีเยี่ยมให้กับคนที่เขาทำ
รายได้ดีมากพี่สัญญาดอกบัวคนนี้
หรือว่าชื่อเล่นก็คือพี่อ้วน

อ้วนนะฮะเขาเล่าว่าเขามีไอเดียมาแบบนี้
เพราะว่าเขาได้ไอเดียมาจากการที่เขาเห็นหุ่นโมเดลต่าง
แล้วเขาก็เห็นแล้วว่าเออวัสดุเหลือใช้พวกนี้
มันสามารถเอามาสร้างรายได้ให้กับตัวเขาได้

ใช่แล้วครับคือผลิตหลายอย่าง
คือตามตัวคล้ายคาแรคเตอร์ในหนัง
เอามาสร้างรายได้แบบนี้แล้วก็สามารถทำเป็นรูปอื่นก็ได้นะ
อย่างเช่นคล้ายกับโคมไฟแบบนี้ที่ลูกค้าเขาสั่งมา
ก็เอามาทำดูแล้วสุดท้ายได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
บางคนติดต่อมาขอซื้อเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป

คิดดูมันจะสร้างรายได้ให้กับเขามากขนาดไหนครับ
อ้วนเขาบอกว่าช่วงหนึ่งของชีวิตก็ตกงานนะ
แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนมาชวนทำโมเดลหุ่นยนต์ขาย
ประกอบกับตัวเองเขามีความชื่นชอบในด้านนี้
ไม่ใช่ว่าใครอยากจะทำก็ทำได้นะ
อย่างแรกที่คุณจะทำเนี่ยคุณจะต้องมีความชื่นชอบก่อน
ทำแล้วมีความสุขผลงานมันก็ออกมาดีไงครับ
เนี่ยแล้วที่ผมบอกว่าเขาใช้วัสดุเหลือใช้เนี่ยนะครับ
มันคืออะไรบ้างก็มีเศษไม้เศษเหล็ก
เศษชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์
มารวมกันแล้วก็ผลิตออกมาเป็นรูปลักษณ์
ลักษณะต่างนี่น่าจะผลิตออกมาจากน็อต
็อตเหลือใช้เอามาอ๊อกติดกันแบบนี้
ก็ทำเป็นโคมไฟก็ได้ เก๋มาก
เออมันไม่เหมือนใครมันเป็นงานแฮนดเมสไง
มีหนึ่งเดียวลองดูสิครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าใครสนใจแล้วอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ก็ลองไปดูกันได้นะครับเพราะว่าเขานั้นเปิดขายอยู่
และถ้าใครดูทางเฟซบุ๊กแล้วดูทีวีอยู่ตอนนี้
แล้วก็อยากจะไปซื้อหาดูก็โทรไปตามหมายเลขนี้ครับ

ยังไงซะก่อนที่จะโทรไปซื้อผมว่าไปดูนี่ดีกว่า

เฟซบุ๊คสัญญาดอกบัวเป็นภาษาอังกฤษนะ

และอย่างที่บอกผมอาจจะพูดแค่ว่ามันมีแค่หลักแสน
แพงไปเปล่าเฮ้ยหลักร้อยเขาก็มี
เล็กก็มีราคาแบบสบายก็มี
สำหรับบางคนที่อยากจะนำไปตั้งโชว์ที่บ้าน
เป็นของแต่งบ้านอะไรอย่างนี้ก็สามารถสั่งได้
เมื่อสักครู่คล้ายโคมไฟที่คุณชนะบอกก็สวยนะ
เก๋ดีเหมือนกันยังไงใครสนใจก็ติดต่อไปเลย
หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณชนะบอกไปนะจ๊ะ